เสร็จแล้วเขาก็นำปืนบีบีกันเป็นปืนปลอม
ออกมาควงปืนแล้วก็ไปท้าทายเพื่อน

เพื่อนใช้ปืนยิงปืนจริงยิงสวนจนกระทั่งเขาตายค่ะที่

ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เป็นคนที่ใช้ปืนปลอมปืนบีบีกัน
คุณผู้ชมไปขู่เพื่อนจะไปยิงเพื่อน
แต่สุดท้ายโดนปืนจริงยิงสวนออกมา
ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
สุดท้ายแสดงความเสียใจด้วย
ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาเอาไว้ได้
นี่คือสภาพศพแล้วก็นาทีปั๊มหัวใจของนาย
สุวิทย์สิงเผือกวัยสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เขาเป็นสิงรถบรรทุกค่ะ
ก็ขับรถบรรทุกแล้วก็แบบเหมือนกับมาเจอเพื่อน

เหมือนกับเขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอ

แล้วก็ข้างตัวเขามีปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกของเขา

หลังจากนี้ก็มีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้เบื้องต้นค่ะตำรวจได้มีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุคือบริเวณด้านหน้าอาคารนะคะ
เป็นอาคารสูงสี่ชั้นในพื้นที่ใกล้ใกล้กับวัดไผลล้อมตำบลสวนดอกไม้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสักประมาณสามทุ่ม
ทีนี้คนก่อเหตุมือปืนไม่ได้หลบหนีไปไหนและไม่ใช่ใครที่ไหนคือเพื่อนของเขา
ทราบชื่อคือว่าที่ร้อยตีพิรวัตรภูหัดนานะคะวัย สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือมือปืนเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนร่วมงานกับผู้ตายนะคะ
ก็จนมุมพร้อมกับของกลางอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละ
ทีนี้ตำรวจก็มีการสอบถามผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหา
เบื้องต้นเขาบอกว่าตัวผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนกัน

เสร็จแล้วคนตายเนี่ยขับรถเก่งมาหาคนก่อเหตุที่ห้องเช่า
แล้วก็มาท้าทายให้ออกมาเจอกัน
มีการตะโกนเรียกเขาบอกว่า
มึงออกมามึงออกมา

คุณผู้ชมใช้ปืนเก้ามอมอแบบแมกกาซิน
ยิงตัวคนเสียชีวิตจนกระทั่งตายคาที่
ทีนี้หลังก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเชื่อว่า
มีคนเหมือนกับจ้างให้ผู้ตายจะมาทำร้ายเขา

ทะลุกันหลายนัดเลยนะคะ ส่วนนี้คืออาวุธปืนค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุ ทีนี้เขาบอกว่าเหมือนกับเขารู้สึกว่าตัวคนตายเนี่ยน่าจะถูกว่าจ้างมาให้มาทำร้ายเขาแต่ไม่รู้
เป็นใคร อันนี้ลองฟังการให้การของตัวมือปืนหน่อยค่ะ ไม่เขาน่าจะแบบ เพราะอะไรครับ จ้างมา เขาเขาจ้างมา ไม่ไม่เขาน่าจะแบบสั่งมาครับ ทะเลาะกันก่อนป่ะ ผมไม่รู้จักคนนี้ครับ เนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนกันแท้ๆ
สุดท้ายยิงเขาตายควบคุมตัวไปสอบประคำต่อที่โรงพักค่ะ
แจ้งข้อหาหนักนะคะส่วนศพก็มีการส่งให้โรงพยาบาลชันสูตรก่อนมอบให้ญาติรับไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ